นี้หน่อยค่ะฉกกันซึ่งหน้าเลย
ว่าเกิดอะไรขึ้นนี่จังหวะนี้ค่ะ
ขวาหมับ แต่เท่านั้นไม่พ ไปเลยอะ
ไม่พอค่ะเดี๋ยวดูว่าเขาทำอะไรอีกนะ
ตอนนี้เจ้าของเขาลงจากรถมอเตอร์ไซค์เมื่อกี้แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวปล่อยภาพไปดูเหตุการณ์ต่อเนื่องเลยนะคะ
เนี่ยผู้ชายที่ใส่แจ็คเก็ตดำที่ใส่เสื้อขาวข้างใน
พยายามจะเอารถของผู้เสียหายจะเอามอเตอร์ไซค์ไปอีก

บอกให้รู้ว่ามีอาวุธอะไรแบบนี้ค่ะ
เจ้าของรถเขาก็ใจดีสู้เสือเหมือนกันดูสิ
คือเขาพยายามดึงพยายามยื้อไว้อะค่ะ

จังหวะที่แบบอีลุงตุงนังยื้อยุดฉุดกระชากันอยู่เนี่ย
ดูนะผู้ชายคนนั้นก็นี่ โอ้โห
โอ้โหแฟนของเจ้าของรถนะ
เมื่อกี้ลงไปทำธุระใช่ไหมวิ่งมาฟาดหัวเจ้าโจรร้ายให้

ไปเลย ทิ้งเพื่อนแล้วฮะ
ไปเลยอะพอเห็นเหตุการณ์ท่าไม่ดีแล้วไงแล้วเนี่ย

คนเข้าไปชมมากนะพี่ผู้หญิงแบบโอ้โหสุดจริง
ผู้ชายคนนั้นทิ้งเพื่อนแล้วครับผม
ใช่ค่ะแล้วนอกจากผู้หญิงที่เข้ามาแล้ว
ก็มีพลเมืองดีคนอื่นมาช่วยกันจับเอาไว้
แต่คุณเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคนเขาก็วิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันว่า
คนอื่นก็เห็นเหตุการณ์ตอนยื้อยุดกันอยู่

แต่พี่เจ้าของรถเนี่ยเขาก็กลัวกล้านะคุณนะ
เนี่ยโหเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบอุกอาจมากนะต่อหน้าต่อตาแบบนี้เลยค่ะ
ซึ่งในเพจอีซ้อขยี้ข่าวเขาก็เอาคลิปมาแชร์คนก็เลยไปคอมเมนต์กันเยอะนะ
คนคอมเมนต์เยอะเลยเหตุการณ์นี้เป็นพันคอมเมนต์แหละ
บางคนชื่นชมพี่ผู้หญิงเขานะที่เข้าไปช่วยแฟนนุ่มได้สำเร็จนะฮะ
ใจเด็ดมากไงมาถึงก็ฟาดปั๊กเขาให้จนร่วงเลย
บางคนด่าโจรเลยโอ้โหอยู่ก็จะมาคว้าทั้งโทรศัพท์คว้าทั้งรถเข้าไป
ทำแบบนี้ได้ไงอยากให้ตำรวจจับให้ได้โดยเร็วนะฮะ
นี่คุณผู้ชมต้องระวังนะขนาดมือถืออยู่ในมือเราแท้
เล่นอยู่แท้มันยังมาคว้ายังกระชากไปเลยอะค่ะ